หากฉันบิน ได้ดังนก ฉันจะบินบินไปในนภา
มองยิ่งเพลินจำเรินหัวใจ

ครับ อากาศก็เริ่มหนาวนิดๆนะครับ
สันยามเช้าแบบนี้ก็เลยเพลินสบายนะครับขอบพระคุณ
ครับรักคุณเท่าฟ้าของคาราบาวนะครับ นี่คือเรื่องราวของสีสัน ผมก็เลยต้องนำเสนอเรื่อง
ราวของบนท้องฟ้า มีเครื่องบินสองลำครับผม เจอกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เชิญชมได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในโลกใบนี้
ถ้าคุณนั่งเครื่องบินแล้วเห็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งผ่านมาแบบนี้

ถ้าเป็นทิศเป้นะบอกว่าอยากขึ้นไปอีกลำเลยล่ะครับคุณผู้ชม

เขาตกได้ปลาชะโดครับคุณผู้ชมครับ

หรือลูกคอกครับ
นับได้หลายร้อยตัวเลยที เดียวครับจะปล่อย นะครับ
ทุกครั้งเขาต้องตามแม่ไปทุกที่
รอบตัวเขา นี่คือการแข่งขันตัดต้นไม้ครับคุณผู้ชมครับท่ามกลาง
เชียร์เต็มไปหมดแล้วครับผมใครตัดไม้ออกมาได้คนแรกเป็นผู้ชนะ
กติกาง่ายก็คือใครตัดเสร็จก็ยืนรอเพื่อน
เอาพละกำลังมาจากไหนครับคุณผู้ชมแต่ละคนดูลีลาแล้ว
แม่สุดยอดจริง
ไก่ชนไก่ชนชนไก่กีฬาไทยๆและท้องถิ่นบ้านเราครับแต่ละตัวก็ชิงไหวชิงพริบแล้วครับ
ชิงชั้นเชิงออกลายกันแบบไม่ไว้หน้ากันเลยทีเดียว ปั้มกระโดด ปั้มกระโดดอย่างเต็มที่
และแล้วก็มีการพลาดท่าจนได้เจ้าดำล้มไม่เป็นท่า
เจ้าขาวได้ทีจิกจิกจิกจิกแพ้แน่แพ้แน่แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จับตาด้วยดีครับเทคนิคของไก่มีการแกล้งแพ้ด้วยครับ
แกล้งแพ้แบบนี้ ดูเอาเองครับ เจ้าดำฟื้นกลับมาชนะน็อกไปเลยครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
ไก่ขนาดนี้แล้วคนจะขนาดไหนนะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาเล่าสู่กันฟัง หมดเวลาแล้วครับ

อน สวัสดีครับ ไปแล้วครับ